คุณผู้ชมถ้าใครดูค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
เราได้นางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยผู้ที่ได้ครองมงกุฎแล้วก็ตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้
ได้แก่สาวใต้จากจังหวัดภูเก็ตลูกครึ่งอเมริกา
มานิตาดวงคำฝ่าเมอร์

สวย จริงๆ ง่ายๆคนนี้คุณ ผู้ ชม สวยมาก จึ้งมาก สุดๆไปเลย
คนนี้แหละค่ะนิต้ามานิตานะคะ

สวยสง่าทรงพลังแล้วก็เฉลียวฉลาด
บอกเลยว่าตรงคอนเซ็ปต์การประกวดปีนี้นะคะ
ที่ว่ากำเนิดเกิดใหม่ไปด้วยกัน
อนะคะกำเนิดใหม่ไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
แต่บอกเลยนะว่าสาวคนนี้เติบโตมาแบบสาวไทยทุกอย่างเลย
เกิดที่ไทยเรียนที่ไทยจบที่ไทย
อยู่กับวัฒนธรรมไทยมาโดยตลอด

ซึ่งก่อนจะมาประกวดนางสาวไทยนะนิต้าเนี่ย
เธอเป็นคุณครูอาสามาก่อนวิชาภาษาอังกฤษ
ที่โรงเรียนวัดบางไผ่นาฏค่ะจังหวัดนครปฐม
ชิมลางเวทีการประกวดนางงามบ้างเล็กน้อยนะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลงานการประกวดของเธอเมื่อคืนนี้
ปังทุกรอบไม่ค้านสายตาแฟนนางงามเลยสักนิดนะคะ

เดินโชว์ตัวแต่ละรอบมันสับได้ใจนะแม่

นนางงามบอกเลยว่าตาแตกสวยสะกดจริงนะคะ
บอกเลยว่าออร่าเนี่ยสว่างไปทั้งฮอเวลาเธอเดินออกมาค่ะ
พร้อมกับเสียงเชียร์สนั่นของแฟนในฮอ
แถมรอบตอบคำถามยังตอบคำถามได้ดีมากด้วย
ไปฟังความรู้สึกของเธอกันนิดหน่อยค่ะ
ภาคภูมิใจกับมันมากเลยค่ะอย่างที่บอกว่า
เราตั้งใจมาเวทีนี้เพื่อบริบทของมันจริง
อยากจะโฟกัสเรื่องการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมจริง
เพราะฉะนั้นแล้วมงกุฎอันนี้ป้าจะ
และตำแหน่งนี้ก็จะทำมันอย่างเต็มที่มากที่สุดค่ะ
คุณแม่ก็คือสอนด้วยวิธีวิถีไทยมาตลอดเลยค่ะ

แล้วก็คือแล้วคุณพ่อคุณพ่อเป็นฝรั่ง
แต่คุณพ่อไม่ได้พยายามที่จะทำให้เราไปเติบโตที่เมืองนอก
คุณพ่อก็คืออยากให้เราเติบโตที่เมืองไทย
เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่มันอยู่กับต้ามาตั้งแต่เด็กถึงตอนนี้

จะมาดูบนเวทีตาต้าตั้งใจที่รับตำแหน่งนี้
เพื่อมาทำงานให้กับประเทศจริงค่ะ

นี่แค่พูดจาตอบคำถามกับพี่นักข่าวนะ
ยังตอบปั้วปั้วปั้วปั้วสับมากเลย
แล้วพูดไทยชัดจริงชัดมากคุณ
หลังจากนี้ค่ะนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเรา
จะร่วมปฏิบัติภารกิจสาธารณกุศลมากมายเลยค่ะ
เพื่อเป็นตัวแทนหญิงไทยแห่งยุคสมัยใหม่นะ
แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นทูตวัฒนธรรมค่ะ

แล้วก็นิดนึงละกันนะคะแอบเมาส์นิดนึงแอบเมาส์หลังไมค์
น้องเขาเนี่ยมีมูมีบนเหมือนกัน

เห็นหน้าฝรั่งแบบนี้แต่ว่าสายมูเตลูนะจ๊ะคุณผู้ชม
เห็นว่านี่ต้องกลับไปเดินสายแก้บนทุกวัดเลยคุณผู้ชม
ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ก็คือไปจังหวัดที่ไปเก็บตัวนั่นแหละ
เก็บตัวไปด้วยก็บนไปด้วยแบบนี้นะคะ
บอกเลยว่านิต้านี่เป็นคนไทยแท้เลยนะ
ของแท้ค่ะต้องมีเรื่องราวสายมูเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะยังไงคะ

อันนี้เขานางเมื่อกี้เขานางสาวไทย
อันนี้นางสาวไทยสายมู